สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ ไปกับตลอดข่าวค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทย
วันนี้เจอกับคุณชนะและน้องใบตองคนดีพรมเดิมที่เพิ่มเติมคือผมเปียค่ะ โอ้โหเพิ่มเติมคือผมเปียใช่ผมเปียใช่ไหม
ดูแล้วมันเหมือน มันโค้งงองอมันไม่ค่อยเหมือนพจมานเท่าไหร่ พจมานไหม
เขานี่ตรงสวย อันนี้ก็ผมพจมานถ้ามีฉลอมอีกนิดนึงอะใช่เลย
เอาพจมานก็พจมานเอาล่ะคุณผู้ชมครับในตลอดข่าววันนี้เรื่องแรกที่เราจะมาพูดคุยกัน
เป็นเรื่องราวของผลไม้โอ้โหประเทศไทยของเรานี่ผลไม้หายากเยอะแยะมาก
แล้วแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
แต่ที่จะพาไปดูนี่ราคาแพงหูฉี่เลยครับคุณผู้ชมครับ

เป็นลูกมะพร้าวที่เขาตั้งชื่อว่ามะพร้าวก้นสาวนะครับ
โอ้โหมันจะเป็นยังไงราคาเนี่ยลูกละสามหมื่นเลยทีเดียว อย่างนี้เลยครับ อยากเห็นแล้วอะ ค่ะ
ที่เห็นอยู่นะครับลูกก็เริ่มเทิมแบบนี้แหละ
คือเขาเรียกว่ามะพร้าวก้นสาวเพราะว่ารักษณะมันเหมือนก้นอย่างนี้ค่ะ

ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์นะ
การที่จะรับประทานมันก็ยากด้วยครับ
ดูจากที่เขากว่าจะหั่นออกมาได้นี่ไม่ใช่งานง่ายเลยครับ
สัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรีนะครับ

ต้องพาเจ้าลูกมะพร้าวลูกนี้นะครับ
มะพร้าวก้นสาวที่เขาเรียกกัน
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นมะพร้าวที่หายากนะครับ

นี่เป็นเพียงแค่ผลลูกที่แปดในประเทศไทยเท่านั้นนะ
เพราะว่าเจ้า มะพร้าวชนิดนี้นะครับกว่าจะออกผลออกมาเนี่ยใช้เวลานาน
ปีกว่าจะได้เจ้าลูกนี้ออกมาเขาบอกว่าปลูกขึ้นมาเนี่ยใช้เวลานานมาก
แล้วก็มีขนาดใหญ่ด้วยสำหรับเจ้าลูกมะพร้าวลูกนี้นะครับ ค่ะ
ตัวต้นเนี่ยปลูกมาประมาณ สามสิบเก้า ปีแต่ขนาดของเจ้าลูกนี้กว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดนี้
ประมาณอายุเนี่ยสองปีสี่เดือนสิบสี่วัน
โอ้โหมีคนจดวันเกิดไว้ด้วยนะคะ

ตัวต้นของมันมันมีอายุประมาณสามสิบเก้าปี ใช่ครับ ใหญ่มากขนาดนั้น
แต่ว่าเจ้าลูกของมันเนี่ยโอ้โหก็เริ่มเทิมเลยนะ
อายุสองปีอย่างที่เรียนให้ทราบสองปีกว่า
น้ำหนักเนี่ยนะถ้ารวมทั้งเปลือกเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลกรัมครับ
แต่ถ้าหากว่าปอกเปลือกออกแล้ว
ก็จะเหลือประมาณ สิบเอ็ด กิโลกรัม
เจ้าหน้าที่ครับที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่ตอนแรก
ต้องใช้เวลาในการผ่ามะพร้าวกว่าสิบนาที

เนื่องจากผลมันมีขนาดใหญ่ครับ
แล้วก็เปลือกกะลามีความหนาแล้วก็แข็งมาก
ถึงขนาดต้องใช้หินเจียผ่าเปลือกคล้ายเลื่อยไฟฟ้า
ผ่ามันเลยเมื่อสักครู่นี้กว่าจะได้ออกมา

โอ้โหถ้าภาพออกมาได้เห็นเมื่อสักครู่อยากจะให้ดูอีกที
เนื้อของมันเป็นสีขาวจั๊วเลยนะครับแล้วก็น่าทานมากด้วย
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติได้ลิ้มลองนะครับ

บอกเลยว่าเนื้อนุ่มหวานหอมและมันมาก

แค่ผ่าเจ้าเปลือกมะพร้าวออกเนี่ยก็ลำบากแล้ว ค่ะ
กว่าจะใช้เวลาในการพามันออกมาได้เนี่ยก็สิบกว่านาที
คุณผู้ชมนะนี่เอาเปลือกไปให้เหล่าบรรดาชาวบ้านที่ก็มาดูกัน

พอผ่าออกมาแล้วก็ต้องแบ่งครึ่งไง
เพื่อที่จะดูว่าข้างในมันเป็นอย่างไร

แต่ว่ามันมีเนื้อล้วนเลย
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเนื้อมันอาจจะแข็งหรือเปล่า
เพราะไม่มีน้ำเลยมันอาจจะแข็งเป็นก้อน
ไม่ใช่เลยนะมันจะนุ่มรสชาติหวานหอมอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ
โดยนายสุภาพแสงวิเศษผู้จัดการแผนกขยายพันธุ์ปลา
กล่าวว่าสวนนกนุษย์พัทยาครับมีต้นมะพร้าวแฝด
หรือว่ามะพร้าวทะเลจำนวนยี่สิบห้าต้นนะครับ

ในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าจะเพิ่มเรื่อยนี่ดูเนื้อมัน
จะขาวแบบนี้แหละพอปอกออกมาแล้วรับประทานได้นะครับ
เห็นแบบนี้นี่ทานเข้าไปก็รสชาติอร่อยแหละทานได้นะ
แล้วก็ราคาของเจ้ามะพร้าวหนึ่งลูกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาทครับ

แพงพอกับซื้อทองซื้อเพชรซื้อพลอยเลย

เป็นไงล่ะน้องใบตองเห็น แล้วอึ้งทึ่ง ไปเลยล่ะสิ โอ้โ ฮ
ใหญ่มากแล้วก็แพงมากแล้วก็ต้องมีอายุนานมาก

โอ้โหเป็นไงล่ะมะพร้าวนี่ถือว่า ปลูกตั้งแต่กี่ขวบเนี่ยถึงจะได้กิน

แปลกอย่างหนึ่งคือเป็นผลไม้ที่ชอบถูกนำมาเปรียบเทียบกับสัดส่วนของผู้หญิง
ใช่เหมือนไหมดูก่อน

ไม่เท่าไหร่ มะพร้าวไม่เท่า
คุณชนะคุณบอกว่ามะพร้าวคุณเนี่ยแพงแล้วเด็ดแล้วใช่ไหม
ดิฉันมีอะไรที่มาบัฟนิดหน่อย โอ้โห
เดี๋ยวพาไปดูทุเรียนคุณผู้ชมค่ะ

ยอดฮิตแล้วก็ทำรายได้ดีมาก
ที่สำคัญเนี่ยทุเรียนที่นี่เนี่ยเขามีการส่งออกสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยคุณผู้ชม
สำหรับของดีเมืองชุมพร
ค่ะ ถ้าพูดถึงทุเรียนก็ต้องไปที่นี่แหละ
สวนทุเรียนหนึ่งร้อยปีนี่แหละค่ะ
ขนาดใหญ่มากของนายนิคมศิลปศรนะคะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เป็นสวนที่ปลูกทุเรียนพันก้านยาวแหล่งใหญ่
และมีคุณภาพดีที่สุดของจังหวัดค่ะ
นายนิคมเขาบอกว่าตำบลถ้ำสิงนะคะเป็นตำบลที่ชาวสวนทั้งหมด
ปลูกพืชเศรษฐกิจทั้งบริโภคในประเทศและก็ส่งออกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นกาแฟพันโรบัสต้ากล้วยหอมทุเรียนหมอนทองแล้วก็ก้านยาว
สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่หลายล้านบาทต่อปีนะจ๊ะ
บอกเลยว่าแค่ทุเรียนอย่างเดียวนี่ก็ปลาไปเป็นล้านแล้วล่ะ
ผมเชื่อว่าถึงล้านเพราะว่าเดี๋ยวนี้ส่งออกไปทั่วประเทศจริง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนเขาชอบทานมาก
แล้วก็ต้องบอกว่าทุเรียนที่นี่นะคะเป็นทุเรียนก้านยาว
แล้วก็เป็นพันธุ์เดียวกับทุเรียนเมืองนนนี่คือของดีเลยทีเดียวนะฮะ
ถ้าใครที่แบบเป็นแฟนพันธ์แท้ทุเรียนเขาก็จะรู้กันนะ
ปลูกกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วค่ะ
เพราะว่าพื้นดินเป็นดินดีอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุ
ล้อมรอบด้วยภูเขามีความชุ่มชื่น
ส่งผลให้ทุเรียนก้านยาวของตำบลถ้ำสิงห์นะคะมีเนื้อหวานมันอร่อย

น้ำลายไปด้วยนะคะคนอ่านนะคะ
เนื้อสิเมื่อกี้ เนื้อแน่นเนียน

ค่ะใช่ค่ะคงไม่ใช่คนที่ถืออยู่

ทุเรียนส่งแผงตามตลาดในกรุงเทพมหานครเป็นหลักนะ
แล้วก็ทุเรียนที่ส่งไปส่วนใหญ่จะเอามาจากพื้นที่ตำบลถ้ำสิงห์นี่แหละค่ะ

ภูเมื่อสักครู่นี้กินหมดไปนี่ก็อิ่มไปหลายวันนะผมว่านะ
ดิฉันว่าถ้าคนที่กินบ่อยน่าจะพลูเดียวไม่พอ
เพราะว่ามันอร่อยจัดนะมีรสชาติอร่อยมาก
ผู้บริโภคในประเทศเขาชอบกันมากโดยเฉพาะทุเรียนพันก้านยาว

เพราะว่าชาวสวนในตำบลถ้ำสิงเนี่ยเขาปลูกกันมานานแล้ว
จนต้นโตใหญ่สูงออกลูกดกตลอดทั้งปีค่ะคุณผู้ชม
ทั้งที่ยังไม่ได้ใช้สารเคมีเร่งนอกฤดูกาลเลย
น่าจะเป็นเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่
และที่สำคัญราคามันดีมาก
ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพความอร่อยนะครับของถ้ำสิงห์
และประวัติความเป็นมายาวนานนะครับ ความอร่อยทุกอย่าง
อยู่ที่นี่หมดดินแร่ธาตุสารอาหารในดินเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์มากนะครับ
ผลผลิตที่ออกมา เลยมีความอร่อยผิดแตกต่างจากที่อื่นนะครับ

เพราะฉะนั้นแล้วทุเรียนถ้ำสิงห์อร่อยที่สุดครับ
ราคาตอนนี้นะครับ ถ้าแกะเนื้อแล้ว
ขีดละ สองร้อยห้าสิบ นะครับ
แกะเนื้อแล้วขีดละสองร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนี้เวลานี้นะครับ
แต่ถ้าส่งเป็นลูกที่ตลาดออตกเนี่ย
โลละประมาณสี่ร้อยบาท

โอ้โหเป็นไงฟังราคาแล้วสร้างรายได้อย่างดีเลยนะ

เพราะว่าที่จังหวัดชุมพรนะครับเขามีการปลูกทุเรียนมากที่สุด

ซึ่งในแต่ละปีครับก็ส่งออกไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนตัน
มูลค่าเนี่ยก็กว่า เจ็ดพัน ล้านบาท
ทีเดียวนะครับ โอ้โห เจ็ดพันล้านบาท คุณผู้ชม เรา

ใช่จริงแล้วนี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจ

สร้างรายได้หมุนเวียนให้กับประเทศไทยในบ้านเราด้วย
เพราะว่าเป็นผลไม้ที่ประเทศไทยเนี่ย
ปลูกได้ผลผลิตดีมากคุณผู้ชม
ส่วนตลอดข่าวของเราในช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกันค่ะ
เดี๋ยวในช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกันครับ
เรื่องราวความอร่อยของเราครับจะพาคุณผู้ชมไปร้านนี้